คุณผู้ชมครับ พระราชดำรัส พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เรื่องของความพอเพียงอยู่แบบพอมีพอกิน
นี่เป็นหนึ่งในคำสอนที่คุณประทีปตั้งมติธรรมนะครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน
ซึ่งให้บริการด้านของอสังหาริมทรัพย์ เป็นอีกหนึ่งเจ้าใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอด
โดยการใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานความพอเพียง
การทำธุรกิจแบบพอประมาณ และนี่เองเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
ทั้งในการดำเนินชีวิตและการประกอบธุรกิจ
ผมมีโอกาสไปพูดคุยมา แล้ว ก็ได้รับแง่คิดดีๆมากมายจากคุณประทีป ค่ะ
วันนี้จะนำมาถ่ายทอดให้ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมติดตามพร้อมกันนะครับ
ในช่วงของนักธุรกิจน้อมนำพระราชดำรัสตามรอยพยุคลบาทครับ

ที่หาไม่ได้อีกแล้ว

ประธานกรรมการบริหารบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน
ผู้บุกเบิกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ศุภาลัย
ซึ่งหมายถึงสถานที่อยู่อันเป็นมงคล
ประทีปประทับใจในพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงเปรียบดังสถาปนิกแห่งแผ่นดิน
ตลอดระยะเวลาแห่งการครองราช
พระองค์ทรงออกแบบประเทศไทยให้มีความอุดมสมบูรณ์
ประชาชนอยู่ดีมีสุขอย่างถ้วนทั่ว
ผมเป็นสถาปนิกผมก็รู้สึกว่าท่าน
พระองค์ท่านเนี่ยเป็นสถาปนิกแห่งแผ่นดิน
ท่านทรงออกแบบเนี่ยประเทศไทย

ให้คนไทยเนี่ยกินดีอยู่ดีขึ้น
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
มีการชลประทานที่ดีขึ้น
ทำมาเพาะปลูกต่างๆที่ดีขึ้น
ท่านทรงคิดค้นเรื่องแก้มลิง
แก้มลิงนี่ก็เป็นที่ยกย่องของทั่วโลกเลย
นี่เป็นเรียกว่าเป็นอัจฉริยภาพ
ของพระองค์ท่านที่แสดงถึงภูมิปัญญาที่สูงส่ง นะนอกจากแก้มลิงก็
เรื่องเช่นกังหันน้ำ ชัยพัฒนา
ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ก็จดทะเบียนลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะฮะ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของโลก
ผมว่าเรื่องอย่างนี้การคิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
มันแสดงถึงถึงภูมิปัญญาเนี่ยที่ ที่ที่ล้ำเลิศอะ
พระองค์ท่านทรงเป็นเรียกว่าอัจฉริยะบุคคลของโลก
คือ ท่านทรงเก่ง นะฮะทั้งศาสตร์และศิลป์
นะแล้วหลายหลากสาขาเกือบเกือบทุกอย่างเลย
พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระราชทานไว้ในเรื่องของความพอเพียง
ประทีปมองว่าคือหลักแห่งความประหยัด
ใช้จ่ายให้พอเพียงเมื่อเทียบกับรายได้
ออมไว้ใช้ในยามขัดสน

สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ประทีปยึดถือปฏิบัติ

และประกอบธุรกิจมาโดยตลอด
ผมเคยฟังดร สุเมธตันติเวชกุล
ท่านไปสอนในหลักสูตรพิเศษต่างๆผมเคยฟังสองครั้ง
แล้วผมก็ถามอาจารย์สุเมธบอกว่า
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในหลวงทรงเน้นเรื่องของรายจ่าย

เพื่อให้มีใช้ไว้ในยามขัดสน
แต่ทางด้านรายได้ ความขยัน
การทำความดียิ่งมากยิ่งดีใช่ไหม

เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยใช้ได้ทั้งครอบครัว

ครอบครัวเนี่ยผมก็สอนลูกนะฮะ
ต้องอะไรที่ฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น

บริษัทอะไรที่ไม่จำเป็นนะเราก็พยายามที่จะไม่ใช้

การพัฒนาคุณภาพสินค้าบริการ

การเดินทางในประเทศเราไปตรวจงาน
ให้แก่พนักงานผู้บริหารคนอื่นๆ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
อดคล้องกับทุกช่วงเวลาในการดำเนินชีวิต

ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
จัดพิมพ์เผยแพร่พระบรมราโชวาท
และน้อมนำหลักการอยู่อย่างพอเพียง
เผยแพร่ให้คนไทยจดจารึกไว้ในความทรงจำ

พระองค์ท่านต้องการมากที่สุดก็คือว่า
เราได้ ปฏิบัติตามเรียนรู้
วิเคราะห์ทำความเข้าใจ
แล้วก็ปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระองค์ท่าน
เพื่อจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยประชาชนคนไทย
เรา มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุข

พีรวัฒน์ อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน